คุณผู้ชมคะวันนี้ถือเป็นวันแรกของแผนเปิดประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะ
โดยเป็นการนำร่องที่จังหวัดภูเก็ตกันก่อนแล้วก็จะขยายไปจังหวัดอื่นนะคะ
ไปติดตามพร้อมกันแล้วก็ความเคลื่อนไหวรอบวันในวันนี้กันค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติล็อตแรกสี่สายการ
บินเกือบ สี่ร้อย คนจากกาต้า อิสราเอล สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และสิงคโปร์
เดินทางถึงประเทศไทยตามโครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทำกลางการต้อนรับจากนายกรัฐมนตรีและผู้ประกอบการจังหวัดในภูเก็ตอย่างอบอุ่น
โดยตลอดเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเที่ยวบินจากต่างประเทศ
บินตรงเข้าภูเก็ต สี่ร้อย เที่ยวบิน รวมนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน
ที่ประชุมคณะกรรมการปปชมีมติตั้งห้าองค์คณะกรรมการ
ไต่สวนเสาไฟกินรีอบตราชาเทวะในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
หลังพบการจัดซื้อจัดจ้างมีการเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทผู้รับจ้างบางราย
และยังพบการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานตามกำหนด
โดยมีผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นถึงอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด
นายกอบตราชาเทวะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

กลุ่มรัศดรประกาศนัดชุมนุมเปิด

พรุ่งนี้ โดยให้เหตุผลว่ารัฐบาลออกมาตรการอะไรก็ไม่ได้ผล
ไม่มีเหตุผลที่จะต้องอดทนอีกต่อไป ด้านตำรวจยืนยัน การชุมนุมโดยอ้างว่า
เพื่อเป็นช่องทางให้ประชาชนทำมาหากินนั้นถือเป็นกิจกรรมที่ฝ่าฝืนกฎหมาย
หากชุมนุมหรือจัดกิจกรรมเกิน ยี่สิบ คนขึ้นไป ก็จะถูกดำเนินคดีทั้งแกนนำและผู้ร่วมกิจกรรม